จุดสำคัญของโอลิมปิกเลยก็คือมาสคอตนั่นเอง

แต่ชื่อว่าอึโถเหลื่อม
มือตบของเรานะครับคุณออนุมาเป็นไง

นี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าสูงเท่าไหร่